กันจนถึงตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้

แป๊บเดียวสักประมาณเจ็ดวิได้
แล้วก็เอาทองไปหลบหนีไปอย่างลอยนวลตอนนี้คุณผู้ชมครับนะฮะ
ภาพวงจรปิดเนี่ยนะฮะที่คนร้ายเข้าไปเนี่ยเห็นชัดเจนเลย
อันนี้คือร้านทองบางกอกโกทองเยาวราช
ซึ่งอยู่ในโลตัสคลองรังที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
นี่ฮะดูสิอันนี้มุมในร้าน
ใช่มันมีกล้องวงจรปิดหลายมุมเลยเป็นมุมสูง
แล้วก็เห็นสังเกตพฤติการของคนร้ายชัดเลยก่อเหตุเร็วมากจริง
ส่วนที่นี่ได้ทองไปรวมมูลค่าแล้วกว่าครึ่งล้านเลยนะ
ถูกต้องน้ำหนักทองประมาณสักสิบเก้ายี่สิบบาททองคำได้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็แต่งกายอย่างที่เห็นใส่เสื้อแบบเสื้อกันหนาวนะ
แล้วก็มีหมวกกันน็อกด้วยก็ลักษณะคือน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาแหละนะฮะ
ก่อนที่จะเข้าไปเอาก้อนหินปลาก่อนกระโจนเข้าไป
แล้วไปทุบกระจกแล้วคว้าทองไปโอ้พนักงานก็ตกใจต้องหมอบนะฮะ
เพราะว่าเกรงว่าคนร้ายจะมีอาวุธปืนนะฮะ
เขาก่อเหตุแป๊บเดียวครับเจ็ดวินาทีแล้วก็ได้ทองไปนะครับ
แล้วเขาก็วิ่งออกไปขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาขี่ไปจอดรออยู่แล้ว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปทางเส้นทางสายสามศูนย์สี่นะฮะ
จริงแล้วเนี่ยเขามีหลักฐานว่าคนร้ายน่าจะมีการขี่รถดูลาดลาวแล้วสักพักหนึ่ง
อาศัยจังหวะที่ปลอดคนก็เลือกเข้าไปก่อเหตุ
ตำรวจศรีมหาโพธิเนี่ยตรวจสอบนะฮะ
ก็มันมีสร้อยทองที่คนร้ายเอาไปมันตกอยู่จำนวนหนึ่งด้วยเขาเอาไปไม่หมดนะฮะ
หลักฐานชิ้นสำคัญคือก้อนหินนี่แหละฮะ
ก้อนหินขนาดสักประมาณห้านิ้วที่คนร้ายใช้ปลาใส่ตู้เนี่ยมันตกอยู่
เดี๋ยวอันนี้ต้องเอาไปตรวจสอบว่ามีรอยนิ้วมือแฝงหรือเปล่า
ส่วนทองที่คนร้ายกระชากไปเขากระชากไปยี่สิบเอ็ดเส้นมีสร้อยคอสร้อยข้อมือน้ำหนักรวมแล้ว สิบเก้าจุดห้า บาททองคำนะฮะ
มูลค่าก็ประมาณเกือบหกแสนบาททีเดียว
ผู้จัดการร้านคือนางสาวแก้วตาอายุสามสิบสามปีเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะ
คือเป็นช่วงที่กำลังเช็คสต๊อกเช็ดตรงเช็ดตู้คือลูกค้าเริ่มไม่มีแล้ว

มองไปมองมาคนร้ายกระโจนเข้ามาเลยครับ
แล้วคนร้ายก็กระโจนเข้าไปแล้วก็ก่อเหตุเลย
ซึ่งเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ไม่แน่ใจว่าเขามาดูราดเราไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะฮะ
ฟังพนักงานเล่าอีกทีนะครับ
เสียงปั้งก็น่าจะเป็นเสียงก้อนหินที่เขาคว่างเข้ามา
เขาก็คงจะเข้าใจว่าร้านเรามีกระจก
เขาก็เลยเตรียมการหนูว่าเขาเตรียมการมาอย่างดีเลยอะค่ะ
เพราะว่าเขาเตรียมเม็ดหินมาด้วย ก้อนหินมาด้วยค่ะ
มาถึงก็เหมือนแบบไม่ได้เดินมาดูลาดเราก่อนนะคะ
เพราะว่าเดินมาจากซ้ายมือ

เดินเข้ามาแล้วก็ปั้งเลยแล้วก็กระโดด ขึ้นตู้แล้วก็
นี่อันนี้คือผู้จัดการของร้านทอง
ทีนี้มี พนักงานอีก คนนึง เขาเป็นพนักงาน ห่อ ของขวัญของห้างตอนนี้เขาฟังเขามาเขา ก็คงจะเข้าใจ
ซึ่งอยู่หน้าห้างชื่อว่าอาริสาเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ
เห็นคนร้ายวิ่งหนีออกไปทางประตูนะ
แต่คงจะรีบร้อนคือตอนแรกเขาวิ่งออกทางซ้าย
แต่ออกมาได้เพราะมันคือทางเข้า เออเนี่ยมันมันไปชนประตูฝั่งนี้
แล้วก็วิ่งไปทางขวาทางขวาคือออกได้
เห็นแล้วคนร้ายกำทองอยู่ในมือและทุบไปที่ประตู
อันนี้เป็นจังหวะที่พนักงานที่เขาห่อของขวัญอยู่เขาเห็น
ตอนนั้นคิดว่าคนไล่ต่อยไล่ชกกันหรือเปล่า
จับโจรนั่นคือโจรตัวเองก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
เพราะไม่รู้ว่าโจรนั้นเขามีอาวุธปืนหรือว่ามีดหรือเปล่านะฮะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืน
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยที่ร้านทองเนี่ยนะฮะ
ก็ยังคงเปิดทำการนะคุณผู้ชมเปิดทำการแต่ว่าก่อนที่จะเปิดก็ตำรวจเข้าไปตรวจสอบดู
ความปลอดภัยให้ด้วยนะแล้วก็รอบร้านรอบห้างด้วยอันนี้ภาพนี้คือก่อนห้างเปิดเนอะ
ประมาณช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุครับท่านพันตำรวจเอกวิวัฒน์พิสิทธิ์ศักดิ์ผู้กำกับสภศรีมหาโพธิ์
ตอนนี้ชุดสืบสวนเองก็จากตำรวจภูธรภาคสองกำลังประชุมวางแผนกันอยู่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อดูรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายซึ่งคาดว่าน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
นะฮะนี่ฮะแล้วก็ผอมสูงหน่อยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็แกะรอยจากการแต่งกายนี่เสื้อกันหนาวลายแบบนี้รองเท้าผ้าใบแบบนี้
หมวกกันน็อกแบบนี้จะเชื่อมโยงไปถึงใครได้บ้างนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังติดตามอยู่และคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้แหละนะครับ
ทั้งสองที่เลยนะคะขอให้จับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็วนะคะ